คุณผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้อาจจะมีข่าวที่แบบหนักหน่อยนะ

หลายเรื่องทั้งในโซเชียลทั้งเรื่องของเหตุอาทยากรรมนะครับ
มาดูที่เหตุการณ์วัยรุ่นชาวพม่าครับ
ตะลุมบอลครับมีเรื่องกันกับวัยรุ่นไทยจนน่วมทีเดียวนะครับ

ซึ่งภาพวงจรปิดนั้นจับเอาไว้ได้ครับ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์วัยรุ่นชาวพม่า
ประมาณสักห้าหกคนครับตามภาพเลย

มาเป็นกลุ่มพากันถือทั้งขวาน

วัยรุ่นไทยเนี่ยคือเสื้อสีดำอยู่คนเดียวครับ
โดยจะสังเกตเห็นว่าวัยรุ่นพม่าคนแรกนั้น

เขาถือท่อนเหล็กเข้าไปบุกเข้าไปตีวัยรุ่นคนไทยก่อน
วัยรุ่นคนไทยถูกตีเข้าที่บริเวณแขนเอาแขนบังเอาไว้นะครับ
หลังจากนั้นก็มีวัยรุ่นพม่าที่มาด้วยรุมกระหน่ำตีอย่างไม่ยั้งมือ
วัยรุ่นคนไทยล้มลงไปแล้วก็แน่นิ่งก่อนที่จะพากันหลบหนีไปครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณพื้นที่ใกล้กับชายทะเลปากน้ำชุมพรที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
เมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาครับ
คือเพื่อความชัดเจนเนี่ยนะคะล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ประสานค่ะ
ไปยังสถานีตำรวจปากน้ำชุม

วันเกิดเหตุมีชายไม่ทราบชื่อได้เข้าไปแจ้งค่ะว่า
ลูกชายผมเนี่ยถูกทำร้าย
ตำรวจก็เลยสอบถามข้อมูลแล้วก็ขอให้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
แจ้งรายละเอียดเพื่อเตรียมลงบันทึกประจำวัน
แต่ว่าชายคนดังกล่าวกลับให้การว่าเดี๋ยวจะกลับมาให้ข้อมูล
แล้วก็ไม่ได้ไปแจ้งความกับตำรวจแต่อย่างใดนะคะเบื้องต้นตำรวจภูธรปากน้ำชุมพรได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
โดยคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นชาวพม่าได้ไล่ตีวัยรุ่นคนไทยมาจากบริเวณชายทะเลปากน้ำชุมพรขึ้นมาบนฝั่งเนี่ยประมาณสองร้อยเมตร
ครับ ก่อนที่วัยรุ่นคนไทยจะวิ่งไปในจุดเกิดเหตุ แล้วก็ถูกรุมทำร้ายอย่างที่เห็น เนี่ยแหละค่ะอ๋อ
อยู่คนเดียวก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วอาวุธก็มาเต็มเลยครับ
โดยตำรวจได้สันนิษฐานนะครับว่าสาเหตุที่วัยรุ่นคนไทยถูกรุมทำร้ายอาจจะเกิดจากเขม่นกันครับ
เนื่องจากว่าที่บริเวณชายทะเลปากน้ำชุมพรนั้นเป็นจุดที่กลุ่มคนงานชาวพม่าเนี่ย
รับจ้างทำประมงอยู่ตามแพร่ปลาต่างอาศัยอยู่กระจัดกระจายทั่วพื้นที่ครับ
ประกอบกับช่วงเย็นถึงค่ำเนี่ยก็จะมีการเปิดตลาดนะฮะให้ประชาชนแล้วก็วัยรุ่นทั้งคนไทยคนพม่าต่างด้าวเอง
เข้าไปจับจ่ายซื้อของจำนวนมากจึงอาจจะเป็นสาเหตุที่เขาคำเมนต์กันแล้วก็ทะเลาะวิวาดกันครับ
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดอื่นเพิ่มเติมเพื่อติดตามจับกลุ่มวัยรุ่นพม่าที่ไปก่อเหตุว่ามาจากที่ใดและเป็นคนใดบ้าง
ระหว่างที่รอให้ผู้บาดเจ็บนั้นเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีครับ